คุณผู้ชมคะอุดรธานีหมอลำจบคนไม่จบค่ะ
วัยรุ่นในพื้นที่กับวัยรุ่นต่างหมู่บ้านใส่กันยับโอ้โห
เป็นแต่ละฝั่งเนี่ยฝั่งละเป็นสิบคนเลยนะคุณผู้ชมลองดูค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวจอดจอด
หยุดหยุด หยุดเลย หยุด หยุด
หยุด หยุด
เอารถมาเอารถมาเอารถมาลง
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ ทั้งหมัดทั้งมีดทั้งไม้
คล้ายกับมีปืนด้วยดูไม้โอ้โหยาวขนาดนั้นพี่อุ๋ยดูสิ
ฟาดเข้าไปแบบเนี้ยโดนกี่คนอะ เออ
น่ะ แล้วคนนั้นน่วมเลยนะดูสิ ตะโกนให้หยุด
กว่ามันจะหยุดกันนะคะ โอ้โห สามแยกทางไปบ้านศรีเมือง
ห่างจากคำชโนธสามกิโลนะคะเหตุการณ์นี้แอดมินเพจบ้านดุงอัปเดต
ถ่ายเอาไว้ขณะจะกลับจากการดูหมอลำที่คำชโนธ
ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงอุดรธานีแล้วตะโกนให้หยุดหยุดหยุด
แต่กว่ามันจะหยุดกันเนี่ยค่ะ สองฝ่ายก็แยกย้ายกันไป
ฝ่ายหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปทางบ้านศรีเมือง ฝ่ายหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไปทางบ้านวังทอง
แต่บางส่วนมันไม่ได้หยุดจริงนะคะยังมีเสียงปั้งปั้งไล่หลังอยู่อะ
ก็เลยไม่แน่ใจมันคล้ายกับโยนระเบิดปิงปองหรืออะไรใส่กันไล่หลังด้วยอะ
ตำรวจสายตรวจสพดงเย็นฝ่ายปกครองอำเภอบ้านดุงที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในงานหมอลำที่เลิกแล้วนะคะ
ก็รีบมาดูที่จุดเกิดเหตุมีวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายอาการสาหัสสี่คน
ที่เหลือบาดเจ็บเล็กน้อยรวมแล้วประมาณสิบนะคะที่บาดเจ็บ
ก็รีบไปส่งโรงพยาบาลบ้านดุง
เบื้องต้นวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเขาไปเที่ยวงานหมอลำ
ที่มาแสดงที่คำชโนธแล้วเต้นกันหน้าเวที
เขม่นกันหมอลำเลิกคนไม่เลิก
หมอลำจบคนไม่จบไปดักรอกันเพื่อทำร้ายค่ะ
วัยรุ่นบ้านศรีเมืองเมืองไพรมีปัญหากับวัยรุ่นบ้านอ้อมก่อ
สุดท้ายคนเจ็บแจ้งความที่สพดงเย็นนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
มีรอยเลือด มีเศษขวดแก้วแตกกระจัดกระจาย
ทีนี้ได้ข้อมูลเพิ่มมาว่า มีคนเจ็บบางคนนะคะ

ไม่ได้เป็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มที่ทะเลาะกันนะ
โดนลูกหลง คนเจ็บบางส่วนคือโดนลูกหลงนะคะ
มีรถจักรยานยนต์ที่ถูกทุบจนพังอยู่คันหนึ่ง
คนเจ็บที่ถูกของมีคมฟันตามร่างกายมีสี่คน
หนึ่งในนั้นคือนายจักริดอำนาจเจริญอายุยี่สิบ
เป็นชาวบ้านศรีเมืองตำบลบ้านม่วง
ถูกมีดฟันแขนฟันหัวอาการสาหัส
วันนี้คุณตาของจักริดไปแจ้งความสพดงเย็น
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ตำรวจบอกว่าคาดว่าสาเหตุที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ดักทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งจนบาดเจ็บอะค่ะ

เป็นเรื่องศักดิ์ศรีของวัยรุ่นแต่ละหมู่บ้าน

มันจะชอบมีการแบบอวดศักดิ์ศรีของวัยรุ่นแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล
พอไปเจอกันในงานหมอลำคุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะ
เมา แล้วเต้น แล้วถ้าเต้นของวัยรุ่นแต่ละคน
แล้วหันไปมองหน้ากันโอ้โห

ไอ้ไม้ ไอ้ไม้เนี่ยยาวมาก

โอ้โหค่ะ มันคงไม่พกไม้อันนี้มาเที่ยวงาน